ตลาดท่าดินแดงอยู่แถวคลองศาลในกรุงเทพนะฮะ
พ่อค้าแม่ค้านี่โอ้โหไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับใส่กันเละเลยฮะ
หลังจากมีเรื่องมีราวกันในตลาดนะฮะ
มีปากมีเสียงอันนี้มาต่อนี่ถนนข้างนอกนี่ฮะ
อ่าแล้วมีจังหวัดเฉาะเข้าไปนี่โอ้โห
โดนโดนหัวพี่ผู้ชายคนนั้นนะเสื้อเขียวเนี่ยฮะ
กำลังต่อยอยู่นี่โอ้โหชุลมุนวุ่นวายไปหมด
แต่ที่เห็นเนี่ยมีอยู่สี่ห้าคนนะครับทุกผู้ชมครับ
บางคนก็พยายามเข้าไปห้ามนะฮะ
โอ้โหดูสิฮะแต่ว่าคนที่เจ็บนี่
ผู้ชายเสื้อเขียวนี่เราต้องกัดเป็นสีเทาไว้ที่หน้าเนี่ย

นี่ฮะเช้าวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายเสื้อเขียวแขนกุดคนนี้นะนี่ตอนถอดเสื้อมาแล้วนะครับ

ที่ศีรษะเนี่ยมีบาดแผลนะครับที่ถูกตะหลิวเนี่ยเฉาะเข้าไปนะครับ
ซึ่งตอนที่เกิดเหตุในมือเขาก็ถือไม้เบสบอลอยู่ด้วยนะฮะ
ผู้หญิงนะฮะผู้หญิงใส่เสื้อสีดำเนี่ยถือไม้เบสบอลนะครับ
มีแม่ค้าอีกคนนึงนะครับใช้ตะหลิวนะฮะที่ถืออยู่นะฮะที่ฟาดเข้ามา
ใส่ผู้ชายเสื้อเขียวแขนกุดคนนี้นะครับตอนนี้ถอดเสื้อแล้วนะฮะ
นี่แม่ค้าอีกคนนึง โอ้โหดูสิ คือเจ็บกันไปหมดแล้วฮะ ค่ะ
เอาเป็นว่าเหตุการณ์นี้เจ็บไปสี่คน
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เช้าวันนี้นะฮะตลาดท่าดินแดงนะครับแถวคลองศาลกรุงเทพนะครับ
คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ได้เจอกับแม่ค้าร้านดอกไม้ ซึ่งเป็นภรรยาของผู้ชายที่บาดเจ็บ
หนึ่งในที่ผู้ที่มาลุมมาตุ้มกันนะฮะคนเจ็บเนี่ยชื่อคุณฐานวุฒินะฮะ
เสื้อเขียวแขนกุดเนี่ยคุณฐานวุฒินะฮะ คือทางแม่ค้าร้านดอกไม้นะครับ
เมียของคุณฐานวุฒิเนี่ยบอกว่าเธอกับสามีเปิดร้านอยู่ที่นี่ได้สองปีกว่า
แล้วมีปัญหากระทบกระทั่งกับคู่กรณีมาตลอด จนกระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ยสามีของเธอเดินไปสูบบุหรี่
แล้วถูกอีกฝ่ายนึง จุดไฟไล่ โดยเขาบอกเขาไล่หมา ก็เลยกลายเป็นว่ามีปากเสียงกัน
จนเทศกิจกับตำรวจต้องเข้ามาหย่าศึก ส่วนเช้าวันนี้ ตัวเธอกำลังเดินไปรับสินค้า
ต้องผ่านร้านขายกล้วยของคู่กรณี เธอบอกว่าเธอเองก็ตาไม่ค่อยดี มันต้องเพ่งมอง
แต่ลูกสาวคู่กรณีเนี่ยมองหน้ากลับมาแล้วตะโกนด่าบอกอยากชนเหรออยากมีเรื่องเหรอ
นี่เธอก็เลยโต้กลับไปนะฮะ จนสามีเนี่ยมาเห็นก็เลยเข้าไปต่อว่าคู่กรณีแล้วก็มีการทำร้ายกันเกิดขึ้น
แต่เธอยืนยันว่าสามีเธอถูกทำร้ายก่อน เธอกับสามีเลยต้องสู้กันจนได้รับบาดเจ็บ
นี่เห็นไหมสามีนี่เดินกลับเข้ามานี่เห็นไหมฮะ ตอนนั้นเกิดเหตุไปแล้วนะ
มันจะมีคลิปตอนที่ตะโกนด่ากันตอนแรกจากกล้องในร้านของคุณพี่วิพาพรเขา
นี่ เดี๋ยวจะมีพี่เขาเดินออกมาหน้าร้านด้วยเขาขายดอกไม้นี่มีคนมาเลือกซื้ออยู่นะฮะ
แต่ยังไม่เห็นตัวสามีนะที่เป็นคนเจ็บ
เขาอยู่ด้านนอก นี่
เริ่มมีเสียงแล้วเห็นไหม เขาเริ่มมองไปแล้ว
ที่ที่พี่วิพาพรแกบอกแก เดินไปเอาของผ่านร้านคู่กรณีแล้วแหมตาไม่ค่อยดีเลยเพ่งมองไป
ฝั่งนั้นหาว่าไปมองหน้าหาเรื่องเขา ฝั่งนั้นบอกอยากอยากชนกันนักหรือไงอยากมีเรื่องเหรอ

สุดท้ายพอสามีออกไปเนี่ย สักพักหนึ่งสามีก็กลับเข้ามาในสภาพเลือดโชก ค่ะ

สามีนี่ไปเคลียร์ให้เมียข้างนอกนี่กลับมาเลือดโชคมาเลย
บอกว่าตลอดสองปีที่ผ่านมาเขากับภรรยามีปัญหากับคู่กรณีมาตลอด
มันทำให้ดูเหมือนกับว่าเขาไปรังแก่ผู้หญิงแต่ความจริงแล้วเขาถูกคู่กรณีเนี่ย
ยั่วยุก่อน สร้างเรื่องหาเรื่องมาตลอด
แล้วชอบขุดเรื่องราวของเขาเนี่ยมาประจานโดยเฉพาะมากล่าวหาว่า

ในเมื่อเขาไม่เป็นสุภาพสตรีกับผมก่อนอะพี่ แล้วผมจะไปเป็นสุภาพบุรุษให้เขาทำไมอะ
มารังแก่ผมอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้มาเรื่อยแล้วพี่
เวลาหาเรื่องด่าเราพอเรียกตำรวจมา ก็บอกไม่ได้เอ่ยชื่อ
ด่าผมกลางตลาดผมเรียกตำรวจมา
ตำรวจก็บอกไม่มีหลักฐานทำอะไรเขาไม่ได้
ในเมื่อ เขาไม่ เป็น สุภาพ สตรีกับผมก่อน นะพี่ แล้ อ้าวนี่ ฝั่ง ร้านขายดอกไม้นะฮะท่านผู้ชมครับ
เราก็ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยคุณสุชาดาได้คุยกับป้าแจ่มนะฮะ
แจ่มนี่เจ็บเหมือนกันป้าแจ่มเห็นไหมฮะ
หัวร้างข้างแตก ไปที่สอนอบุภารามนะครับท้องที่เกิดเหตุ
คือป้าแจ่มบอกว่าป้าเนี่ยคือคนที่ถือตะหลิวเองนั่นแหละ
ถ้าดูในคลิปเนี่ยป้าถือตะหลิวไปตีคู่กรณี
แต่ป้าตีเพื่อหย่าศึก หูมันเฉาะเข้าหน้าผากเลยนะฮะ
เดี๋ยวถ้ามีรูปหน้าผากของคุณธนวุฒิเขาเนี่ยเดี๋ยวมาให้ดูหน่อยนะครับ
คือจังหวะนั้นป้าแจ่มเนี่ยบอกว่าถูกคู่กรณีทำร้ายกลับนะครับ
ป้าเองก็มีบาดแผลที่ขมับขวานะเย็บไปยาวเจ็ดเซน
เย็บเกือบยี่สิบเข็มแผลเนี่ยยาวเจ็ดเซน
แต่ความจริงแล้วป้าไม่ใช่คู่กรณีหลักกับเขานะ
แค่ทะเลาะกับน้องสาวของแฟน นะเขาเนี่ยฝั่งนั้นทะเลาะกับน้องสาวของแฟนป้านะครับ
ทีนี้มันรุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเลยต้องเข้าไปช่วย
แจ่มบอกว่าฝั่งของตัวป้าเนี่ยก็ต้องอดทนมาเหมือนกัน
ทนมาสองปีเหมือนกันเพราะผู้ชายฝั่งคู่กรณีชอบมาสูบบุหรี่ใกล้ร้าน
ชอบมาตะโกนด่าชอบมาล้อเลียนต่างก่อนจะเกิดเหตุเมียคู่กรณี
เดินมาชนน้องสาวป้าก่อน แล้วมาด่าบุพการี อืม
ก็เลยเกิดการลงไม้ลงมือกันเกิดขึ้นยืนยันว่าป้าขอแจ้งความในข้อหานักเลย

เคยเคลียร์แล้วมันก็รับปากที่นี่ไว้แต่มันก็ยังทำอะ
มันหน่อมแน้มอะมันเป็นผู้ชายที่หน่อมแน้ม
หนูลงไปถามคนอื่นแถวแถวไหนก่อนก็ได้แล้วก็มาสัมภาษณ์มัน
มันหาเรื่องเขาไปทั่ว จนข้างบ้านที่ขายข้าวอะ
จนอยู่ไม่ได้ผัวเขาก็โดนต่อยเขาก็มาแจ้งความที่เนี้ย

แต่ที่เราเจ็บใจก็คือชอบไปสูบบุหรี่แกล้ง
แกล้งน้องแฟนเนี่ยเขาอะเขาก็ไม่ยอมเขาก็หมาใช่ไหมดูตาเตอเขาก็เขียวดูดิดูเขา
นิ้วเนิ้วเขาก็เนี่ย เขาก็แบบสุดยอดแบบมันสุดยอดเลยอะ
สุดยอดของคนเนี่ยไม่ใช่คนเหมือนสัตว์
นี่ โอ้แต่สุดท้ายสองฝ่ายก็ให้ข้อมูลในส่วนของรายละเอียด

ตรงกันเรื่องเดียวคืออดทนมาสองปี
เรื่องใครเริ่มก่อนใครใส่ก่อนเนี่ยใครมองหน้าใครด่าใครก็แหม

เดี๋ยวเอาแผลป้าแจ่มกับแผลของพี่ธนวุฒิเขามาคู่กันหน่อย

คือป้าแจ่มขวามือเนี่ยไปแจ้งความที่สอนอบุภารามนะฮะ
ค่ะบอกเอาข้อหาพยายามฆ่าเลยอ่าส่วนฝั่งของคุณธนวุฒิเนี่ย
แจ้งความที่สอนอสมเด็จเจ้าพระยานะฮะแจ้งความคนละคนละท้องที่นะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นบนทางเท้าบนถนน
แล้วมันเป็นจุดแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบสองโรงพักพอดี

ไม่รู้ใครเป็นเจ้าของคดี แล้วก็แยกไปคนละโรงพักด้วย
เดี๋ยวให้ตำรวจเขาเคลียร์กันในเรื่องท้องที่ก่อนนะ

เดี๋ยวคงต้องรวมคดีแล้วก็มาดูว่าใครผิดใครถูกก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
แต่สุดท้ายแล้วยังไงล่ะคะแล้วทะเลาะกันมายาวนาน
แล้วจะจบไหมหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เพราะว่าเจ็บกันหนักทั้งคู่เลยนะ

ใช่ไงค่ะก็ยังอยู่ใกล้กัน